งานกินเจนั่นเองคุณผู้ชมวันที่เก้าถึงสิบเจ็ดตุลาคมนี้นะคะ
เราก็เลยมีอีกหนึ่งสถานที่ที่เขารณรงค
เหนือจากเรื่องของการเชิญชวนมาถือศิลป์กินผักแล้วเนี่ยนะ
เชิญชวนรณรงค์ให้ลดโลกร้อนด้วยกัน
ถือปิ่นโตมาถ้าใครอยากกินเจถือปิ่นโตมา
หรือว่าใช้ภาชนะที่ไม่ใช่โฟมไม่ใช้ถุงพลาสติกนะคะ
โรงทานแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูกันเลย
ที่โรงเจเพ่งอังตัวนะคะอยู่ตำบลตลาดหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยเทศบาลเมืองอ่างทอง ครับ
เขามีการร่วมใจกันลดละเลิกการใช้ถุงพลาสติก
แล้วก็กล่องโฟมเพื่อเป็นการลดภาวะโลกร้อนนั่นเอง
อย่างที่บอกไปแล้วก็มีการรณรงค์ให้หันมา
ปิ่นโตใส่อาหารแทนแบบนี้เพราะว่าโหใส่อาหารได้เยอะนะคุณ
มีหลายชั้นด้วยนะคะและช่วงเทศกาลกินเจ
ที่ใกล้จะมาถึงนี้แนะนำให้ประชาชน
ปิ่นโตมารับอาหารเจแทนการใช้ถุงพลาสติกนะคะ
ซึ่งที่นี่เขาจัดขึ้นระหว่างวันที่แปดถึงสิบแปดตุลาคม
เพื่อลดปริมาณขยะแล้วก็นำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ในการใช้บรรจุภัณฑ์ด้วยพร้อมกับประชาสัมพันธ์ค่ะ
ให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชน
ที่จะมาจับจ่ายซื้อของภายในตลาดให้ใช้ถุงผ้าให้ใช้ปิ่นโต
บางคนไปตลาดเนี่ยถือถุงผ้าไปใบเดียว
มันสะดวกกว่าถือถุงพลาสติกหลายใบนะถูกไหม
แล้วก็ทำความสะอาดโรงเจกันด้วยนะคะ
เพื่อการถูกสุขลักษณะก็คือมีการพ่นหมอกควัน
กำจัดยุงลายก่อนรวมถึงตรวจอาหารเจ
เพื่อความปลอดภัยในช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ ครับ
สำหรับโรงเจเพ่งอังตัวเนี่ยนะคะ
มีการถือกินเจแล้วก็ถือศิลปกินผักแบบนี้
มานานเป็นร้อยปีแล้วสำหรับที่แห่งนี้

ส่วนผักเนี่ยราคาผักในช่วงเดือนนี้

ทางโรงเจเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการกินเจนะ
แล้วก็พร้อมที่จะให้ประชาชนที่กินเจในปีนี้
สามารถมารับอาหารได้ที่โรงเจเลยนะคะ
โรงเจเพ็งอังตัวโดยไม่มีค่าใช้จ่ายคุณ
บอกได้คำเดียวนะคะถ้าเกิดคุณเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะไปหาอาหารเจทานที่ไหน
ฮิ้วปิ่นโตไปเถาเดียวไปที่โรงเจแห่งนี้
อิ่มบุญอิ่มท้องในคราวเดียวกัน
เชิญชวนค่ะเชิญชวนประชาชนให้มาร่วมกัน
ศีลกินผักในช่วงเทศกาลกินเจ
สวดมนต์จีนเดินเวียนทูบบำเพ็ญบุญ
สร้างกุศลที่โรงเจเพ่งอังตัว
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวด้วยนะคะ

เริ่มจริงก็คือประมาณวันที่เก้าถึงสิบเจ็ดตุลาคม
แต่ว่าที่โรงเจแห่งนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่แปดถึงสิบแปดเลย

ฮิ้วปิ่นโตกันไปคนละแถวน่ารักจะตายคุณ

ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกหิ้วกลับมาแล้วถุงพลาสติกหรือโฟมนะ
ก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราด้วย
จริงใช้ปิ่นโตไปได้ตลอดทั้งปีทุกๆวันก็ยังดีเลยนะคะคุณผู้ชม